สารรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยกรณีสมาชิกภาพของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่เรื่องการถือครองหุ้นสื่อวันที่ยี่สิบ
พฤศจิกายนนี้นะครับหลังจากที่วันนี้เปิดโอกาส
ให้นำพยานขึ้นเบิกความสิบปาก การตอบคำถามต่าง
ของหัวหน้าพักอนาคตใหม่ในวันนี้จะเป็นอย่างไร

นายบุญส่งกุลบุภาตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ได้รับมอบอำนาจในการซักถามนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่นำพยานหลักฐานขึ้นเบิกความกรณีมีหุ้น
ในกิจการที่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนว่าการไต่สวน
มีประเด็นว่าการโอนหุ้นของบริษัทวิลักษณ์มีเดีย

เป็นข้อเท็จจริงที่รับฟังได้หรือไม่
ศาลจึงต้องรับฟังจากพยานที่รู้เห็นและเกี่ยวข้อง
โดยคดีนี้เป็นคดีแรกที่ไต่สวนพยานมากที่สุด
ซึ่งนายธนทรยืนยันไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับบริษัทนี้
เพิ่งถือหุ้นมาเพียงสี่ปีเท่านั้น
เพราะนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจมารดา
อยากให้ลูกหลานและสะพ้ายมีงานทำ
จึงมอบหุ้นให้ในช่วงกลางของบริษัท

นายธนทรตอบว่าไม่ทราบ
มีหลายคำถามที่ได้รับคำตอบจากนายธนทรว่าจำไม่ได้
ทั้งคำถามที่ว่าตารางหาเสียง
หรือนัดหมายโอนหุ้นในวันที่ แปด มกราคม
ที่เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรำถึงกรุงเทพนั้น

นายธนทรให้เหตุผลว่าเกิดขึ้นนานแล้ว
และไม่ขอยืนยันว่าระหว่างการเดินทาง

หรือกลุ่มบุคคลที่จะได้โอนหุ้นหรือไม่
เพราะหลับตลอดทางพร้อมกับถามสารว่า
หลายเดือนที่แล้วท่านทำอะไรจำได้หรือไม่

สารจำได้เพราะทุกอย่างบันทึกเอาไว้

ครั้งเดียว และเป็นเรื่องที่
ตั้งแต่ต้นเดือนเมษาปลาย
นาหลังเลือกตั้งผมตอบคำถามผิดแค่ครั้งเดียว

อะไรเลย คือเวลาสัมผัสกัน
ทุกช่วง ผมก็ไม่รู้จะอธิบาย
ท่านยังไงอยู่แล้วครับว่า เราจะอธิบาย
อธิบายได้ คือคืออธิบายได้ ที่คุณรอนพูดเนี่ยนะรถถูกจับคุณไปขามาเนี่ยรถมันถูกจับจริง คุณรอนนั่งมาด้วย วันขากลับ เราไม่รู้เลย ครับ วันไหนนะครับ
วันขากลับ ขากลับก็คือผม เออ นั่นหมายเว้ย
ฉะนั้นเขาถึงถามว่าในเมื่อนั่งมาด้วย
คนรถมันอยู่เหมือนกับทอสอใกล้ตัวเลย

นะครับเขาเขาถามเนี่ยเหตุผลเนี่ยพยานต้องตอบได้ว่า
ในเมื่อคนรถเป็นเสมือนพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์นะครับ

เป็นคนที่จะพิสูจน์พยานว่าพยานกลับมาเป็นรูปธรรม
ทำไมไม่ระบุเอานายสิทธิ์เป็นพยาน
ส่วนการจัดทำคำให้การต่อกรกตนั้น

จึงจำรายละเอียดตามที่ทนายความฝั่งกรกตสักถามไม่ได้

เมื่อใดก็ตามที่คอสชหมดอำนาจ

เพราะตั้งใจทำการเมืองอย่างจริงจัง

อย่างที่นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

จะรีบโอนทรัพย์สินให้บรายทัศน์ทันที

มารดาและภรรยาของนายธนทร
ซึ่งร่วมเป็นพยานยืนยันเช่นเดียวกันว่า

เตรียมเช็คสองใบเพื่อใช้ในการโอนหุ้น
ก่อนยกหุ้นให้หลานแทนการขายบริษัท

เพราะต้องใช้เงินอีกหลายล้าน

หลังจากที่นายธนทรเดินทางกลับมาจาก

ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

เพราะเชื่อว่าเช็คเป็นของนางสมพร

แต่มีนาคมเกิดกระแสข่าวการโอนหุ้น
จึงนำเช็คให้ทีมทนายความไปชี้แจงต่อกรกต.
ก่อนขึ้นเงินในเดือนพฤษภาคม

จึงมีคำสั่งนัดฟังคำวินิจฉัย
ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน